ส่วนภาคส่วนอื่นค่ะเดินหน้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้เรามีตู้ปันสุข

ใครที่ได้รับความเดือดร้อนก็จะไปเปิดตู้
หยิบสิ่งของเท่าที่จำเป็นไปใช้
แต่ที่นครพนมค่ะเทศบาลนานาดเขาบอกว่าบางคน
อาจจะไม่มีแรงเดินมาอาจจะไม่สามารถมาที่ตู้ปันสุขได้
เขาก็เลยบอ กว่า เอาอย่าง นี้แล้ว กัน ครับ ใจผู้ ได้ ผู้ ให้ ผู้ มอบ
ผมจัดรถพุ่มพวงไปบริการปันสุขให้ถึงที่

เอาสิเนี่ยเป็นรถแบบนี้ค่ะใส่ของมาเต็มเลย
ใครที่ได้รับผลกระทบได้ยินเสียงนี้แล้ว
ออกมามาหยิบเท่าที่จำเป็นคุณ
แห้งก็มีของสดก็มีมะละกอเป็นลูกเลย
หยิบไปเลยค่ะเอาไปตำบักหุ่งกินกันเลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศค่ะชาวบ้านเข้ามาหยิบเลือกของใช้ที่จำเป็นนะคะ
ซึ่งรถพุ่มพวงคันนี้รถเอาชื่อเต็มเขานะ
รถพุ่มพวงปันสุก
จัดโดยนายสามารถสุวรรณมณีนายอำเภอธาตุพนมค่ะ
พร้อมด้วยนายวีรวัตรยี่สารพัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาหนาด
และคณะผู้บริหารผู้นำชุมชนท้องถิ่น
นำร่องเที่ยวปฐมเริกรถพุ่มพวงปันสุก

โบกก็จอดอยากได้อะไรหยิบไป
นายเวียรวัตรค่ะเปิดเผยว่า
ในช่วงเวลานี้ชาวบ้านบางส่วนในพื้นที่เขาก็เดือดร้อน
เพราะพิษโควิดขาดแคลนรายได้ตกงาน
กรับภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เลยจัดทำ
ตู้ปันสุกกับรถพุ่มพวงปันสุกขึ้น
ระเวนไปตามชุมชนไปตามหมู่บ้าน
และไปทุกวันนะคะบางคนอาจจะ
เอ๊ะไปวันเว้นวันหรือเปล่าต้องรอยังไง
เขาไปทุกวันค่ะชาวบ้านก็ออกมารับ
ทุกวันแบบนี้สีหน้าสีตามีความสุขไปตามกันค่ะ

แจกกันแบบนี้นะคะแจกกันผ่านรถพุ่มพวงนะคะ
เราก็อยากแจกต่อค่ะคุณผู้ชมเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตข่าวเช้าหัว
ยวนะคะอยากให้ได้กันทุกคนเลยนะคะ